เราตามคดีนี้ให้นะครับคดีที่เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ที่ปราจีนบุรีนะครับดูจากพฤติการในการก่อเหตุของคนร้ายแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตั้งใจมายิงนะเพราะว่ามีผู้ชายคนนึงนะครับเขาก็นั่งอยู่ในวงเนี่ยอยู่กับหลายหลายคนแต่คนร้ายที่เป็นมือปืนเนี่ยมาถึงถามว่าใครชื่อน้ำค่ะพอเขาบอกว่าเอาผมในชื่อน้ำโอ้โหโดนยิ
จะเห็นว่ามีกองไม้ไผ่เนี่ยเต็มเลยเป็นท่อนไม้ไผ่แบบนี้นะฮะ
เพราะว่าผู้ตายเขามีอาชีพทำด้ามไม้กวาดทำด้ามไม้กวาดขาย
เนี่ยตำรวจมาเคลียร์พื้นที่เนี่ยจะเห็นว่ามีไม้ไผ่ท่อนที่ตัดเป็นท่อนท่อนเนี่ย
เยอะแยะไปหมดเขาจะไปตัดไม้ไผ่ แล้วก็เอามาทำด้ามไม้กวาดขาย
ค่ะนี่ฮะ เหตุการณ์นี้เนี่ยโอ้โห ถ้าดูแล้วเนี่ย
คนร้ายตั้งใจมายิงแน่นะครับตั้งใจมาหาคนนี้เลยนะครับ
จากการตรวจสอบนะครับพบว่านายศักดาหนกงวัยยี่สิบเก้าปีถูกยิง
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบชนิดแล้วก็ขนาดของปืนที่ใช้นะครับ
แต่กระสุนเนี่ยเข้าขมับซ้ายทะลุขมับขวาหนึ่งนัด
เข้าชายโครงใต้รักแร้ขวาอีกสองนัดรวมเป็นสามนัดเสียชีวิตคาที่นะครับ
อย่างที่บอกแล้วครับทุกผู้ชมครับข้อมูลเนี่ย
ตามข่าวที่ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็คือคนร้ายมาถึงเนี่ยนะฮะ
ในบ้านที่เกิดเหตุเนี่ย ลงจากรถมามาถามก่อนเลยว่าใครชื่อน้ำ
แล้วพอผู้ตายเขาบอกเขาชื่อนายศักดาหนกงนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อน้ำ พอเขาบอกว่าผมเนี่ยชื่อน้ำครับ ค่ะ
ยิงใส่เลยฮะสามนัดแล้วก็หลบหนีไป
วันนี้คุณครินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
จังหวัดปลาจีนบุรีนี่ฮะคุณควินไปถึง
ก็ไปถามชาวบ้านแถวนั้น ไปเจอญาติพี่น้องของเขา
โดยเฉพาะพี่ชายที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
พี่ชายของนายศักดาชื่อว่านายอมร
พี่ชายเนี่ยที่ได้คุยกับคุณควินเนี่ยฮะ
คุณคารินถามเลยว่าพี่จริงหรือเปล่า
เห็นข่าวบอกว่าคนร้ายลงจากรถมาถามก่อนเลยว่าใครชื่อน้ำไหมเหรอ
แล้วพอผู้ตายเขาบอกว่าผมชื่อน้ำถูกยิงใส่เลย
นายอมรยืนยันว่าจริงนะครับเพราะเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ
แล้วยังมานั่งคิดย้อนหลังอยู่เลยว่าตอนก่อเหตุเนี่ย
ต้องถือว่าคนร้ายเนี่ยใจเย็นมาก ที่นายอมรพี่ชายผู้ตายบอกกับคุณควินผู้สื่อข่าวของเรา ค่ะ
นายอมรเล่าให้ฟังแบบนี้ฮะส่วนนี้คือนายศักดาที่เสียชีวิตนะครับ
ศักดาน้องชายของนายอมรที่กำลังยืนคุยกับคุณคารินอยู่
นายอมรบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนประมาณทุ่มครึ่ง ที่เขาอยู่ที่บ้านกันเนี่ย
เขาเห็นรถยนต์สีดำจำยี่ห้อไม่ได้ ขับมาที่หน้าบ้านขับมาแบบชะลอชะลอ แล้วก็ผ่านไป
ตอนนั้นเขากำลังนั่งดื่มเบียร์แล้วก็คุยกับน้องชายอยู่กันสองคน
หลังจากที่รถสีดำคันนี้ขับชะลอชะลอผ่านหน้าบ้านไป ได้ย้อนกลับมาที่หน้าบ้านอีกรอบนึง
ตอนนั้นนายอมรบอกว่า นั่งหันหน้าออกทางหน้าบ้านอยู่แล้วก็มองเห็น
คนร้ายเดินลงมาคนหนึ่งลักษณะผิวดำแดงรูปร่างท้วมใส่เสื้อยืดสีดำแบบนี้นะฮะ
ใส่หน้ากากอนามัย สีดำด้วย ปิดปากปิดจมูก เปิดประตูรถลงมาเดินลงมาเนี่ยลักษณะเดินคือเอามือไขว้หลัง
เหมือนกับจะมีอะไรเหน็บอยู่ข้างหลังหรือเปล่า พอเดินลงมาปุ๊บมาถึงเขาเนี่ยก็มาหยุด
หยุดอยู่ตรงจุดที่เป็นรถเข็นที่เอาไว้บรรทุกไม้ไผ่สำหรับทำด้ามไม้กวาดอะนะอยู่ตรงนั้นตรงจุดหน้าบ้าน
แล้วคนร้ายคนนี้ก็ถามมาว่าใครชื่อน้ำ นายศักดาน้องชายของเขาก็ตอบไปเพราะเขาชื่อเล่นชื่อน้ำก็ตอบกับผมครับชื่อน้ำ ค่ะ
คนร้ายพอได้ยินว่าผมครับชื่อน้ำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ยกปืนขึ้นมาฮะลักษณะเป็นปืนลำกล้องสีดำ
ยกขึ้นมาประทับ แล้วสองมือเนี่ยนะ ก็จัดการยิงใส่นะครับห่างจากน้องชายประมาณแค่หนึ่งเมตร
แต่ว่าผลการชนะสูตรเบื้องต้นของแพทย์เนี่ยบอกว่ากระสุนเข้าตามร่างกายของน้องชายเนี่ยสามนัด
ซึ่งนายอมรบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยเขาก็เห็นอะไรไม่มากนักกว่านี้แล้ว
เพราะพอเห็นยกปืนขึ้นมาเนี่ยเขาก็กระโดดหนีกระโจนหนีเหมือนกัน
ผมเห็นที่แรกแล้วผมว่าคนเดินเอามือสู้ข้างหลังมา
ผมว่าต้องมีอะไรเข้ามาผมลุ้นยังไม่เห็นว่ามันคืออะไรใช่ผมยังไม่เห็นเลยว่าคืออะไรแต่ผมลุ้นว่ามันต้องของไม่ดี
ผมคิดอยู่แล้วว่าของไม่ดีแน่ผมผม ไม่ไม่ขึงขังนะใจเย็นมากเลย
ใช่ครับใครชื่อน้ำครับ ผมเองครับน้ำแค่นั้นแหละ
เขาก็ฟาดปืนขึ้นมาแล้วก็ประทับมืออย่างนี้เลย
ช่วงที่เขาวาดปืนมาใช่ครับช่วงที่เขารับสองมือนี่ผมกระโดดแล้ว
ผมไปแล้วที่เขาเอามือมาจากนี้มันจังหวะนั้นมันมันช่วยน้องก็ไม่ทันแล้ว
ไม่ใช่ครับครับผมความคิดผมผมไม่ได้ช่วงที่ที่ผู้ชายคนนั้นที่เขาเดินลงจากรถมา
ผมไม่ได้คิดว่าจะคือเขาเดินมาถามใช่ไหมผมความคิดผมคิดว่าน้องผมน่าจะหันมองเขา
ถ้าว่ามีคนลงมาก็ต้องหันไปดูเขา ไม่ได้ไม่ได้หันไปเลย ไม่ได้หันไปเลยว่า ผมผมเองครับเออ
ใช่ครับน่าจะประมาณนั้นมันไม่เพราะว่า สังเกตกลับมาแล้วดูลักษณะแล้ว
มันยังอยู่กับเก้าอี้เลยคล้ายว่ามันไม่รู้แล้วว่าเขาเขาเล็งปืนยิงมัน
เท่าที่ฟังที่นายอมรเล่าให้เราฟังเนี่ยนะฮะ
นั่นแสดงว่าคนร้ายเนี่ยตั้งใจมาหาคนชื่อน้ำ นะครับ ค่ะ
แล้วนายมอนบอกว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยเชื่อว่าน้องชายก็คือนายศักดาที่เสียชีวิตเนี่ย
ก็คงไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้เตรียมตัวอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ว่าจะมีคนมาปองร้ายแบบนี้แบบเดินเข้ามาระยะประชิดเพียงแค่หนึ่งเมตร
พอถามกันแล้วต่อไปเนี่ยยิงใส่เลยไม่ทันได้ตั้งตัวหรือว่าจะหลบอะไรเลยนะครับ
ตัวเขาก็ต้องกระโจนหนีเหมือนกันตอนนั้น

หลังจากที่ตำรวจเนี่ยลงพื้นที่มาจุดเกิดเหตุเมื่อคืนนี้แล้วนะครับ
หลังเกิดเหตุเมื่อเช้าก็มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แล้วก็มีการ สืบสวนสอบสวนคดีสักถามบุคคลต่าง

แล้วก็ได้เชิญนางทองแปลงหมื่นใกล้
แม่ของนายศักดาที่เสียชีวิต

รวมทั้งหาสาเหตุมูลเหตุที่คนร้ายมายิงนายศักดา
เบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นมือปืนรับจ้าง
คงจะรับจ้างจากใครมาตั้งใจมาหานายศักดาโดยเฉพาะนะครับ
แล้วก็อาจจะมาจากพื้นที่ต่างจังหวัดก็ได้
นี่นะฮะนี่คุณแม่ที่ไปให้ข้อมูลกับตำรวจนะครับเมื่อช่วงเช้า
วันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของหัวกระสุนนะครับ
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีในการติดตามตัวคนร้าย
เราได้รับการเปิดเผยข้อมูลนะครับจากทางตำรวจบอกว่า
ตอนนี้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ต่าง
แล้วก็ติดตามภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดแล้วนะครับ
ตามเส้นทางหลบหนีของคนร้าย

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอเก็บเอาไว้ก่อน ค่ะ

เกรงว่าคนร้ายเดี๋ยวจะไหวตัวทันจะหลบหนีไปมากกว่านี้

แต่ยังไม่อยากเปิดเผยรายละเอียดอะไรมากกว่านี้

มีแล้วเส้นทงเส้นทางต่างที่หลบหนีไปเนี่ย
เพราะว่าคนร้ายที่หลบหนีคือขับรถหนีไปเนี่ยนะคะ
มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเขาพยายามจะไล่ตามนะคะ
เพื่อนบ้านคนนี้ขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุตินะคะในวี
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เขาอยู่ที่วัดพอดีที่วัดมีงานศพ
ได้รับโทรศัพท์จากภรรยาบอกว่านายศักดาถูกยิง
ขับรถตามให้หน่อยรถยนต์สีดำเป็นรถของคนร้ายที่ขับหนีออกไป
ในวีก็รีบสตาร์ทรถกระบะขับออกจากวัดแล้วก็ขับตามรถคนร้ายนะคะ ครับ
สำหรับเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีค่ะก็คือ
คนร้ายออกมาจากบ้านของผู้เสียชีวิต แล้วก็ขับไปบนถนนของหมู่บ้านเป็นถนนเส้นเล็กๆนะคะ
ก็จะมีร่องสวนมีป่า มีบ้านของชาวบ้านแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
คนร้ายหนีไปเส้นทางแบบนี้ค่ะทีนี้พอไปถึงหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลสะพานหิน
คนร้ายเปิดกระจกรถค่ะคุณผู้ชมแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าสองนัด
ในวีเพื่อนบ้านคนนี้บอกตกใจหยุดไม่กล้าตามไม่กล้าตามแล้วกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
พี่คนหนึ่งเขาตามไปอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ของเขาตะโกนบอก ครับบอกว่ารถเก๋งคันนี้ไปยิงยิงน้ำตายแล้วงั้นผมก็หัวตามเลย ผมขับตามไปประมาณสัก กิโลนิดๆได้ หลังจากนั้นเขาก็ยิงขู่ผมสองทีผมก็เลยหยุดรถกลับ ใช่ใช่ผมก็เลยหยุดรถกลับ แล้วเขาชี้บอกกัน พี่ขับตามไปถึงไหนครับ ขึ้นฟ้าอย่างเงี้ย ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณคารินผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับ
ขุนพักดีอายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะส่วนนายศักดาเนี่ยอายุยี่สิบเก้านะครับ
นางสาวจงรักบอกว่าตลอดสี่ห้าปีที่ผ่านมาเธอกับนายศักดาสามี
ก็ทำมาหากินอยู่ด้วยกันมีอาชีพก็คือไปตัดไม้ไผ่มา
แล้วเอามาทำด้ามไม้กวาดขาย ไม่เคยขัดแย้งกับใคร
ไม่เคยมีเรื่องอื่นที่ผิดกฎหมายประเด็นยาเสพติดอะไรพวกนี้ก็ไม่มีนะครับ
ตอนนี้ที่มีกระแสข่าวมุ่งไปว่า เป็นปมชู้สาวหรือเปล่า
ภรรยาของนายศักดายืนยันว่าไม่มีนะฮะ เธอเนี่ยเคยมีสามี แต่กับสามีเก่า
กรากันไปประมาณสิบสองปีแล้ว ส่วนนายศักดาที่เสียชีวิตสามีของเธอเนี่ยนะ ค่ะ
ก็เคยมีภรรยาเก่านะครับแต่เขาก็เลิกกับภรรยาเก่าไปหกปีแล้วเหมือนกัน
นายศักดาที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยเคยมีภรรยาแต่ก็เลิกไป หกปีได้แล้วนะครับ
ส่วนภรรยาของนายศักดาเขาก็เคยมีสามีแต่เลิกไปนู่นสิบสองปีแล้ว
เพราะฉะนั้นนางสาวจงรักบอกว่าประเด็นชู้สาวปัญหาเรื่องนี้เนี่ย
ความหึงหวงเนี่ยไม่มีแน่ เชื่อว่าไม่ใช่แน่
ไม่ใช่สาเหตุของการที่คนร้ายมายิงนายศักดาสามีของเธอแน่
แล้วที่สำคัญก็คือนายศักดาไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือมานานระยะหนึ่งแล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ติดต่อพูดคุย สื่อสารโทรหาอะไรกับใครเนี่ย
อันนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่านางสาวจงรักบอกว่าก่อนหน้านี้มันมีลางบอกเหตุอยู่นะครับ
คือก่อนหน้านี้นายศักดาเนี่ยเคยพูดกับเธอว่าเดี๋ยวถ้าผ่อนรถหมดนะ
สงสัยไม่รู้จะตายไปตามรถหรือเปล่า จนผ่านมาได้สองเดือนหลังจากผ่อนรถหมด
มันก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง แต่เขาเขาก็เคยพูดพูดมาตั้งนานแล้วว่า อีกอีกปีสองปีส่งรถหลุดพอดีส่งรถหลุดก็กูก็คงตายพอดีเขาก็พูดคำนี้ออกมา แค่เปรยแค่นั้นไม่ใช่หยอกเล่นเหนื่อยอะไรประมาณนี้แต่พอส่งรถหลุดนี่ส่งรถหลุดได้ประมาณสองเดือน
รถรถรถหมดแล้วได้สองเดือนเขาก็ไปคาดคาดเดาอะไรไม่ได้เลยค่ะจับต้นสายปลายเหตุไม่ได้เลย
เพราะว่าหนึ่งแฟนเป็นคนที่ไม่เกเลไม่เก
เลยค่ะแล้วเขาก็คืออยู่บ้านด้วยกันทำงานไปเอาไม้ก็ไปด้วยกัน
ปกติเขานิสัยของเขาเขาเป็นคนไม่พูด
เขาไม่พูดไม่บอกไม่อะไรเขาเป็นคนเงียบ
อาจจะมีบ้างอยู่กันช่วงแรกแฟนเก่าเขาจะโทรมาโทรมา
พี่ก็เลยตัดปัญหาด้วยกันให้แฟนพี่เลิกใช้โทรศัพท์

ทางทางฝั่งของพี่ไม่มีมายุ่งไม่มีมายุ่งเลย
เพราะว่าพี่เลิกขัดกับแฟนเก่าพี่มาสิบสองปีก่อนที่จะมาอยู่กับเขา
วันนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่นะครับไปเก็บพยานหลักฐานต่าง

เมื่อช่วงเช้าภูมิกับการสพนาดีเจ้าของพื้นที่นะครับ
ที่ปราจีนบุรีเนี่ยพันตำรวจเอกสมภารสุขสำราญ
ก็ไปกับพนักงานสอบสวน คือนอกจากไปตรวจเรื่องของสภาพศพของผู้ตายแล้วก็
ได้ไปไหว้บอกศพผู้ตายด้วยนะฮะเนี่ยฮะท่านภูมิกับบอกนะฮะ บอกว่าเดี๋ยวจะตามคดีให้ ยืนยันว่าจะตามคนร้ายให้จะให้ความเป็นธรรมเรื่องคดีอย่างแน่นอนนี่ครับก็บอกกับผู้ตายนะครับแล้วก็ไปที่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ให้ภรรยาผู้ตายไปชี้จุดที่คนร้ายขับรถมาจอดเมื่อวานนี้ตอนค่ำ
กองไม้ไผ่เยอะเยอะไปหมดเลยนะฮะ ภรรยาผู้ตายก็ชี้จุดให้ดูว่า
คนร้ายขับรถมาจอดตรงไหนแล้วเดินไปถึงตรงไหนแล้วไปทักไปถาม
แล้วก็ยิงใส่นายศักดาจนเสียชีวิต นางสาวจงรักภรรยาของนายศักดาเนี่ย
บอกกับตำรวจว่าคนร้าย ขับรถเก๋งฮอนด้าสีดำเท่าที่เห็นนะ
เพราะเห็นแบบแว๊บเห็นตอนหลังที่เกิดเหตุแล้วแล้วคนร้ายขับรถหนีออกไป
เห็นแบบแวบในส่วนของภรรยานะแต่ว่าพี่ชายของผู้ตายเขาบอก
นั่งอยู่ด้วยเขาเห็นรถเก๋งสีดำแต่เขาไม่รู้ยี่ห้อไม่รู้ทะเบียน
ตำรวจก็ยังถามว่าเอ๊ะเคยมีเรื่องราวมีปัญหาทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
ภรรยาของนายศักดาบอกว่ายอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องทะเลาะกัน
นายศักดาเนี่ยหนีออกจากบ้านไปเจ็ดวัน
ซึ่งตอนที่หนีออกจากบ้านไปเจ็ดวันเนี่ยเนี่ยฮะนายศักดาเนี่ย
ทางนางสาวจงรักภรรยาบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปไหน
เขาไปหาใคร ไม่น้ำไปหาใครที่ หนูไม่ทราบเพราะว่า แต่หนูไม่รู้ว่าเขาไปอยู่จริงหรือเปล่าเพราะหนูถามญาติพี่น้องเขา
วังน้ำเขียว ไปด้วยเปล่าหรือใครไป เวลาทะเลาะกันเนี่ยเวลาน้ำไปเนี่ยไปกี่วันไปกี่วัน หนูไม่ได้ไปค่ะ ก็คือพอทะเลาะกันมีครั้งเดียวที่เขาไปเข้าไปประมาณเจ็ดแปดวันอาทิตย์หนึ่งค่ะที่เขา คือล่าสุดผ่านมา น่าจะคือประมาณสองเดือนกว่าๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยคือมีครั้งเดียวที่เขา เดือนไหน ล่าสุด
นางสาวจงรักเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงจุดเกิดเหตุด้วย

เห็นก็ตอนแบบปุงปังปุงปังแล้วก็ไปเห็นรถแว๊บแล้ว
แต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเมื่อคืนนี้เนี่ยนะฮะ
ประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยคือพี่ชาย
เขานั่งดื่มเบียร์อยู่ด้วยกันที่หน้าบ้าน
ก็เหมือนที่คุยกับเราไปเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ
วันนี้นายอมรพี่ชายก็ยังยืนยันนะครับ
ยืนยันกับเราแล้วก็ยืนยันกับตำรวจด้วย

นายอมรพี่ชายนายศักดายืนยันว่าน้องชายทำมาหากินอาชีพสุจริตนะ
แล้วตามปกติเนี่ยนะครับ
จะขึ้นเขาไปตัดไม้ไผ่เอามาทำด้ามไม้กวาด
ก็ทำอาชีพนี้เท่านั้นไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งอะไรกับใคร
เรื่องความขัดแย้งทางธุรกิจอันนี้มันก็ไม่น่าจะมี
ก็คือไปตัดไม้ไผ่แล้วก็มาทำด้ามไม้กวาด ค่ะ
เรื่องธุรกิจผิดกฎหมาย พี่ชายยืนยันว่าน้องชายไม่มีแน่นอน

ส่วนเรื่องปมชู้สาว อันนี้จะมีหรือไม่
พี่ชายบอกว่าก็ไม่รู้อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องชายนะ
ก็สงสัยอยู่เหมือนกันแต่ก็บอกไม่ได้
เพราะว่าเขาไม่รู้พี่ชายเขาบอก
แต่ถ้าฟังจากชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย บอกว่า
รถคันที่มาก่อเหตุเมื่อวานเนี้ยรถเก๋งสีดำเนี่ย
ไม่ได้เพิ่งมาเมื่อวานนะคุณผู้ชมคุณเขียนมาสอน
นายอมรบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าไอ้รถคันแบบเนี้ย
รถเก๋งสีดำแบบเนี้ยมันวิ่งมาสองสามวันแล้วนะ
วิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยมาแบบช่วงนี้ด้วยช่วงประมาณทุ่มเนี่ย
ช่วงค่ำประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ย ขับแบบนี้มาสองสามวันแล้ว
ก็เหลือแต่เรื่องเดียวเรื่องเรื่องผู้หญิงเรื่องชู้สาวเรื่องเดียว ที่เป็นประเด็นครับ
ครับก็ที่มาถึงมาฆ่าบุกมายิงฆ่าถึงบ้านก็ต้องไปเอาแฟนเข้ามาไหมผิดใจกันอะไรหรือเปล่าบาดมังมาก่อนหน้านั้นหรือเปล่า

ใช่ครับมันน่าเป็นไปได้ไหมสิบกว่าปีแล้วเขาว่าสิบสองปีคงเป็นของผู้หญิงอะแฟนของผู้หญิง
เพราะตั้งแต่น้องมาอยู่นี่น้องผมไม่ไม่เล่นโทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีปัญหาใคร
คุณผู้ชมคะสำหรับบรรยากาศที่ศาลารวมใจของหมู่บ้านหนองตะแบกหลังจากนำร่างของนายศักดาไปถึงช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็นน่ะนะคะ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้งพ่อแม่พี่ชายพี่สาวภรรยา ร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ ในช่วงพิธีรดน้ำศพนะคะ
คุณพ่อของนายศักดาผู้เสียชีวิตเนี่ยเกือบเป็นลม แม่ก็เกือบเป็นลม ญาติญาติต้องพาไปนั่งพักอะค่ะ
นี่นะคะคุณพ่อ ญาติญาติก็ต้องปลอบใจให้กำลังใจอะค่ะ คือทุกคนก็ยังพูดถึงเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นนะคะคนในหมู่บ้านทุกคนบอกเป็นเรื่องที่เศร้าใจมากจริงๆค่ะ

เพราะคนในครอบครัวบอกว่าคือเหตุการณ์มันกระทันหันมากจริง
นี่นะคะก็มีพิธีรดน้ำศพ
สับปะเหลอก็นำร่างของนายศักดาบรรจุใส่โลง คุณยายของนายศักดาค่ะ
นี่นะคะนี่คุณยายนะคะ ร้องไห้เสียงดังแล้วก็แทบเป็นลมไปเหมือนกัน
ลงไปเลยต้องประคองออกไปอย่างที่เห็นค่ะ
เอาเก้าอี้มาให้ยายแน่
ก็คงไม่ต้องบรรยายนะคะว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าขนาดไหน
จะมีการสวดพระอภิษฐรรมสามคืนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะคุยกันในครอบครัวว่าถ้ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้เนี่ย
จะมีการดำเนินการกันยังไงต่อไปดี
นะคะ ใช่ค่ะก็ไปดูหน้าเป็นครั้งสุดท้าย นี่ก็ภรรยานะฮะ
สับปะเลอก็ต้องไปตอกตะปูปิดฝาโลง
ก็ต้องประคองกันเข้าไปดูหน้าศพ นะฮะ ก็คนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายายไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าจะมา ร่วมพิธีศพ ค่ะ